คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่า
ไม่รู้ว่าเกิดการโป๊ะแตกหรืออะไรยังไงนะคะ
สำหรับเจมส์จิรายุจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยได้แชร์ภาพภาพหนึ่ง
ภาพนี้แหละค่ะเต้ยเขาก็ไปกับอเล็ก

ส่วนเจมส์จีรายุของเราก็ไปกับแฟนสาวด้วยเหมือนกัน

โฟมนั่นเองนะคะแต่เจ้าตัวบอกว่า

เพราะว่าผมไม่เคยปิดบังอะไรใครอยู่แล้ว
ส่วนตัวของโฟมเองนะคะก็ได้รับคอมเมนต์โหดกับเขาด้วยเหมือนกัน
ซึ่งตัวเธอเองก็เริ่มเข้าใจวิถีซุปตาด้วย

พอเราชวนไปกลุ่มมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แล้วก็เราก็ไปเที่ยวด้วยกันแค่นั้นเองครับ
ผมมาเปิดตัวไปแล้วจะให้ผมเปิดอะไรอีกข้างหน้าครับผม
คือเราแค่ลงรูปกลุ่มลงรูปเพื่อนอย่างเดียวแค่นั้นเองครับ
คือเราก็ใช้ชีวิตแบบปกติของเราไปอะไรอย่างนี้ก็
คือเราก็ได้เห็นบ้างได้อ่านบ้าง

แล้วพอมันแบบประจวบเหมาะแล้วถ่ายรูปกลุ่ม

นี่เขาเรียกว่ารักจริงไม่มีกั๊กนะคะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดแบบยิ่งใหญ่อลังการ
แต่ก็ไม่ได้ปิดซะทีเดียวนะคะ

แต่ว่าเป็นธรรมดานะพอมีการเปิดตัวมาแบบนี้
ก็อาจจะมีกระแสเรื่องของคอมเมนต์จากแฟนคลับของหนุ่มเจมส์เนี่ย
อาจจะแอนตี้บ้างแต่น้อยมาก